สำหรับพี่ฮายอาภพรคือช่วงนี้ไม่มีงานคอนเสิร์ต
พี่ฮายเขาก็เลยไปขายปลาเข็มอยู่กับครอบครัว
แล้วก็ไปโพสต์ประมาณว่ารับสมัครคนทำปลาเค็ม๑๒๐ตำแหน่ง
แต่จริงเป็นการโพสต์เอาฮาค่ะ
แล้วก็เลยเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมา
จนต้องมีการออกมาโพสต์คลิปชี้แจงบอกว่า
จริงเป็นการแซวกันเล่นในครอบครัวนะคะ
แต่ก็ไม่วายค่ะมีชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ย
ทักมาขอความช่วยเหลือเรื่องของเงินด้วย
ซึ่งพี่ฮายเองก็บอกก็อดสงสารไม่ได้จริงเนาะ
บางคนถึงขั้นมาร้องห่มร้องไห้
ตัวเองก็เลยกลายเป็นจิตแพทย์จำเป็น
และบางรายเนี่ยพี่ฮายก็ต้องโอนเงินไปให้ตามความเหมาะสมด้วยนะคะ
อย่าโทรมาอีกเลยเพราะว่าตอนนี้พี่ฮาย
ยุ่งกับงานทอดปลาขายมากจริงจ้า
ถ้าไม่มีงานให้หนูทำก็หนูขอสักห้าร้อยได้ไหม
หนูขอพันได้ไหมหนูอยากกลับบ้าน
หนูอยู่นี่สามวันแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่ค่ะ
ลูกหนูก็กินนมบางคนขอเงินเราก็ให้ได้เท่าที่ให้
เขาดูแลอยู่หนูหนูลองโทรไปนะ
พี่ไม่ได้ช่วยเยอะหรอกสามร้อยห้าร้อยอะไรอย่างนี้
บางคนก็พันหนึ่งเต็มที่

ปลานินทอดแล้วก็ขายน้ำพริกเนี่ยนะคะ
ทำไปทำมาพี่ฮายบอกอุ๊ยรายได้ดีมากนะ
วันหนึ่งเนี่ยขายได้หลายร้อยกิโลเลยแหละ
ตกเป็นเงินต่อวันนี้ได้เป็นหมื่นเลยนะคะ

จริงแล้วเดี๋ยวเร็วนี้เล็งจะทำไส้กรอกเพิ่มด้วย
หาซื้อที่แบบที่ทำเป็นโรงงานแบบจริงจังหน่อยนะคะ
แล้วก็ให้ลูกน้องในวงแดนเซอร์เอ๋ยนี่แหละมาช่วยกัน
ก็คือพลิกวิกฤตในช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ย
เป็นโอกาสหารายได้เพิ่มให้กับสมาชิกในวงด้วย
เพราะว่ามองว่าเอาจริงอาชีพในวงการบันเทิง

ก็เกือบทุกคนก็มามาช่วยกัน
เฮ้ยทำไมออเดอร์กูเงียบจังวะ

อีเวทกำลังหัดทำไส้กรอกอยู่
เอาจริงแล้ว

นี่เริ่มจะไปดูที่ตั้งโรงงานแล้ว